คดีไฟไหม้ร้านข้าวหมูแดงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ย่านภาษีเจริญ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุพบศพเจ้าของร้านถูกไฟคลอก
แต่ว่าผลชนะสูตรพบว่าทั้งกระดูกต้นคอร้าว
แล้วก็มีรอยเขียวช้ำตามลำคอ
ลูกสาวไม่เชื่อว่าพ่อจะถูกไฟคลอกเสียชีวิต
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะถูกฆ่าอำพรางนะครับ
ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องสงสัยเมื่อวาน

สุดท้ายผู้ต้องสงสัยรายนี้รับสารภาพ
ทีนี้ครับตำรวจก็เลยต้องขอ
สารอาญาธนบุรีอนุมัติหมายจับนายอู้
ชายวัยห้าสิบแปดปีให้ตกเป็นผู้ต้องหา
ในคดีฆ่าคนตายนะครับ
โดยนายอู้หรือว่านายอำพลวงเทียนทอง
ให้การรับสาภาพกับตำรวจสนบางขุนเทียน
หลังจากตำรวจจับกลุ่มตัวมา

สรุปแล้วเขาสาภาพบอกว่าเขาลงมือบีบคอ
นายอนันต์แสงอุไรอายุหกสิบหกปี
เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบ
แล้วก็เสียชีวิตในกองเพลิง
เพราะว่าผลชนะสูตรพบว่าถูกบีบคอแล้วก็กระดูกต้นคอร้าวนะครับ
ทีนี้ครับการสอบปากคำตอนแรก

ตำรวจก็ต้องติดต่อญาติให้เข้ามาพูดเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายนะครับก็รับสาภาพว่าลงมือบีบคอ
จนผู้ตายเสียชีวิต
ปมเหตุในการลงมือเพราะว่าโกรธครับ
ผู้ตายไม่ยอมให้ถ่ายพระคืน
แต่ทีนี้ครับนายอำพลก็ยังให้การภาคเศษ
บอกว่าไม่ได้ขโมยสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
แล้วก็ไม่ได้ก่อเหตุเผาบ้านเพื่ออำพรางศพนะครับ

สารอาญาธนบุรีได้อนุมัติหมายจับตำรวจ
จึงคุมตัวเข้าห้องขังครับ
ที่ไฟไหม้เนี่ยเขายังหายใจอยู่ใช่ไหม เราก็โยนลากเข้าไปในเพลิงเลย โอ้ยทำไมเราไม่คิดจะช่วยเขาทำไมเราไป ยังหายใจ ก็ผมต่อสู้ก็แบบว่าก็ผิดแล้วเห็นเขามีแล้ว ตอนนั้นไม่คิดอะไรนะคิดว่าจะคิดว่าเขาเป็นศัตรูแล้ว มาโหด้วยว่าเอาพาผมไป นี่แหละครับตำรวจบอกว่าหลักฐานมัดแน่นเลยนะครับ
ว่าวันเกิดเหตุผู้ต้องสงสัยเดินออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุ
แต่รองเท้าข้างขวาหายไปหนึ่งข้าง
แล้วก็เจ้าหน้าที่มีการพบรองเท้าของผู้ต้องสงสัยในที่เกิดเหตุ
ทีนี้เป็นหลักฐานมัดแบบนี้ก็ยอมรับสารภาพนะครับ
จากการสอบสวนนายอำพลให้การบอกว่าเขารู้จักกับผู้ตายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
เนื่องจากเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงตั้งแต่รุ่นพ่อ
วันก่อเหตุตัวเขาเองได้นั่งวินรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของผู้ตาย
เพื่อตั้งใจจะไปถ่ายพระเครื่องสมเด็จกับพระวัดนาคปรก
นำมาจำนำไว้กับผู้ตาย สามสิบสาม องค์ในราคา ห้าพัน บาท
แต่ขณะพูดคุยกับผู้ตายผู้ตายกลับใช้คำพูดจาไม่ดีชวนหาเรื่อง
แล้วก็บอกว่าพระเครื่องทั้งหมดไม่อยู่แล้วไม่ยอมคืน
ทีนี้ครับก็เลยเกิดการทะเลาะกันนะครับ
นายอำพลก็ใช้ของแข็งฟาดแล้วเอามือบีบคอ
ระหว่างนั้นเตาถ่านที่อุ่นอาหารที่บ้านแห่งนั้นมันล้มกระเด็น

ต่อมาผู้ตายสู้แรงเขาไม่ไหวล้มลงบริเวณหน้าประตูบ้าน
ทีนี้ครับนายอำพลผู้ก่อเหตุก็ลงไปปลุกปล้ำบีบคอ
ผู้ตายมีอาการสะอึกแน่นิ่งไปแล้วก็ลากผู้ตายเข้าไปในบ้าน
ก่อนจะเดินกลับไปที่พักนะครับ
ส่วนสร้อยคอทองคำแล้วก็จี้พระเครื่องนั้น
เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้เอาไป
ทั้งนี้คาดว่าในช่วงปลุกปล้ำกันเนี่ยทองอาจจะขาดหายไปนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจต้องค้นหาหลักฐานสำคัญนี้
ก็คือสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทที่หายไป
ตำรวจชุดสืบสวนสนบางขุนเทียน
นำกำลังไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต

สร้อยคอทองคำห้าบาทพระเลี่ยมทอง

เพราะว่าค้นหาสองชั่วโมงครึ่งแล้วนานแล้วนะฮะ

ด้านของนางบงกฎอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นน้าของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ

ห่างจากบ้านของผู้ตายไปสามร้อยเมตร

นายอู้หรือว่าหลานชายยังอยู่บ้านตามปกติ

ว่านายอู้ตั้งใจจะไปขอถ่ายพระคืน

และที่ทำไปเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะครับ

แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างเร็วประมาณหนึ่งสัปดาห์
เพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ